ทีนี้คุณผู้ชมวัดเสาทงหินนนทบุรีจำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าเผาศพโควิดจนกระทั่งเตาเผาเนี่ย
มันพังมันเสียหายล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีนะคะ
เพราะว่ามีคนเนี่ยนำเตาเผาสำรองไปบริจาคให้กับวัดแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสภาพของเมนเผาศพของวัดเสาทงหิง
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คือต้องยอมรับว่าเริ่มพังเสียหายและ
เพราะใช้กันทุกวี่ทุกวันแล้วแต่ละวันเนี่ยนะ
ใช้กันแบบตลอดเหมือนเตาไม่ได้พักเลยค่ะ
คือมากสุดรู้ไหมกี่ศพต่อวันสิบเอ็ดศพต่อวัน
แล้วแต่ละศพใช้เวลาเผา สองถึงสาม ชั่วโมง

เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่วัดเสาทงหินค่ะ
คุณบุญยฤทธิ์บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเหตุการณ์ปกติ

จะมีคนเสียชีวิตแล้วนำศพมาเผาเนี่ย
สักประมาณวันหนึ่งสองถึงสามศพเท่านั้น

เผาศพแบบชนิดที่ว่าเตาไม่ได้พักเลยสูงสุดเนี่ย
คือ สิบเอ็ด ศพต่อวัน
แล้ว มีรายงานเพิ่มเติมบอกว่าที่เตามันพังไวเนี่ย

เขาจิตใจดีแหละตั้งใจดีว่าอยากจะเอาน้ำมันไปบริจาค

แต่น้ำมันที่ไปบริจาคมันเป็นน้ำมันผสม
มันก็เลยทำให้เตาสึกกร่อนได้เพิ่มขึ้น

ฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่ของวัดหน่อยค่ะ ผมเป็นเจ้าหน้าที่อยู่วัดบางรักใหญ่ไง
แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะล่าสุดค่ะ
แล้วก็พร้อมกับเซียนพระชื่อดังอาจารย์ไข่มาริวน่า
ส่งมอบเตาเผาสำรองไว้ใช้สำหรับเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด
ให้กับวัดเสาทงหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเตาเนี่ยเป็นเตาระบบไฟฟ้าใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง

ใช้เวลาเผาศพสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือ
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อศพลดเวลาได้ไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
เพราะปกติเตาเดิมสองถึงสามชั่วโมงต่อศพค่ะ
แล้วพักเตาก็ใช้เวลาน้อยหน่อยปกติพักเตาต้องหนึ่งชั่วโมง
อันนี้พักเตาครึ่งชั่วโมงก็เผาต่อได้นะคะ
ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทางวัดและที่สำคัญ
เผาศพผู้เสียชีวิตฟรีค่ะ
พระครูประหลัดภัยทูลทิตาวิทูโรนะคะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดเสาทงหินบอกว่าที่ผ่านมาทางวัดเนี่ย
เผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดไปแล้วกว่าร้อยศพ
แล้วเผาชนิดที่ว่าเตาเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าได้รับมอบแบบนี้เป็นเตาสำรอง
ก็จะทำให้วัดมีความพร้อมมากขึ้นค่ะ

เตาเผาศพของเรานั้นเสียหายมาหลายครั้งมากครับ
ซ่อมแล้วแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วแล้วซ่อมอีก
จนเตาหลักของเรานี้ใช้การไม่ได้
จึงต้องเอาเตาสำรองมาใช้
เนื่องจากว่าวันนั้นเกิดเหตุการณ์

และเตาหลักนั้นเสียหายใช้การไม่ได้
ต้องเรียกช่างมาซ่อมโดยการด่วน
เนื่องจากว่าจะต้องให้ภารกิจ เร่งด่วนนี้
สำเร็จให้ได้ในคืนวันนั้นครับ
ศพคาเตาอะยังเผาไม่เสร็จเลยอะ
ต้องซ่อมขณะที่ศพอยู่ในเตาอะค่ะเออนะคะ

ถ้าเกิดว่าใครที่มีจิตศรัทธาจิตกุศล
นะคะเนื่องจากว่าที่วัดเนี่ยเขาเผาศพฟรีนะคะ

ธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลเวสเกจ

ชื่อบัญชีวัดเสาทงหิน
เพื่อช่วยผู้ป่วยโควิดสิบเก้า